ค่ะเช้าวันนี้ดิฉันก็ว่าทำไมดิฉันกลืนน้ำลายไม่ค่อยลง

โอเค มากันที่ข่าวแรกค่ะมาเป็นเรื่องของกุ๊บกิ๊บแล้วก็เป่าเปา
ต้องบอกเลยว่าคู่แม่ลูกคู่นี้อาจจะหงอยเหงาได้นะ
สามเดือนเพราะว่าพ่อบี้ทัศภาคเนี่ยเขาขอไปเดินล่าความฝันที่เมืองจีน
หายไปสามเดือนแต่ว่าใครที่คิดจะแหยมกับบ้านนี้ระวังไว้ให้ดี
บ้านนี้คุณพ่อบี้เขารอบครอบก่อนไปนะ
ก่อนจะเดินทางห่างไปทำงานต่างแดนสามเดือนเนี่ยกุ๊บกิ๊บบอกว่า
ไปแค่ไม่ถึงวันเนี่ยรู้สึกคิดถึงแล้วนะ
เพราะว่าไม่เคยห่างกันนานขนาดนี้มาก่อน
แต่ถึงคุณพ่อบี้จะไม่อยู่น้องเป่าแม่กิฟต์
ไม่ต้องห่วงค่ะเรื่องความปลอดภัยสบายใจแน่นอน
เพราะว่าพ่อบี้สั่งติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ทั่วบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็ดีใจกับเขานะที่เขาได้แบบไปทำตามความฝันที่เขาชอบ จะคิดถึงไหมก็คงคิดถึงมาก เพราะว่าเราไม่เคยเราไม่เคยเราไม่เคยห่างกันเลยพ่อ
เขาคิดถึงลูกมากอยู่แล้วเขาก็หอมเขาก็กอด
เขาตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
บอกแต่ว่าดูแลหมามีดีๆนะ
บินไปหาไหมเดี๋ยวดูก่อนว่าเขาอยู่ตรงไหนสวยหรือเปล่า
ช้อปปิ้งได้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
กันดานมากก็ขอให้ผัวสู้ต่อไป
รักสามีมากผัวไม่อยู่ยิ่งต้องบอกว่ารักผัวมาก
ตอนนี้ผัวผัวไม่ได้เป็นห่วงเท่าไหร่ผัวแค่สั่งติดกล้องทั่วบ้านจน

โจรอย่าคิดให้ขึ้นค่ะคุณไปไหนไม่รอดเลยจริงๆ

ไม่รอดแน่นอนขนาดกุ๊บกิ๊บเองยังไปไหนไม่รอดเลยค่ะ

กำลังใจให้คุณบี้ด้วยนะครบสามเดือนแล้วก็รีบกลับมาไว
เชื่อว่าบ้านนี้คิดถึงกันอย่างมากแน่นอน
แต่ดิฉันเชื่ออีกอย่างว่ากุ๊บกิ๊บเนี่ยอาจจะไม่ทนถึงสามเดือนนะ

แค่จีนเองใกล้แวบไปแวบมาได้ นะคะ